เดี๋ยวเราให้ไปดูภาพล่าสุดช่วงเที่ยงวันนี้เลยค่ะ
เจ้าหน้าที่บุกไปที่บ้านของผู้ต้องสงสัยนะคะ
ที่ไปก่อเหตุฆ่าดาบตำรวจ
ที่เป็นตำรวจปทศเสียชีวิตหน้าบ้านที่นครศรีธรรมราช
ผู้ต้องสงสัยคนนี้เป็นญาติด้วยนะคะ
มีศักดิ์เป็นอาของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
แต่เบื้องต้นเขายังคงให้การปฏิเสธอยู่
เมื่อช่วงเที่ยงค่ะนี่เป็นภาพตอนเที่ยง
ชุดสืบสวนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดคอมมันโด
ไปตรวจค้นบ้านพักของนายชินกรนาคนาศักดิ์
นายกเทศมนตรีตำบลท่างิ้วอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
มีศักดิ์เป็นอาแท้ของผู้เสียชีวิตค่ะ
เป็นอาแท้ของดาบตำรวจสุเชษนาคนาศักดิ์
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ปทศที่ถูกยิงเสียชีวิตเมื่อวันก่อนนะคะ

ทีมข่าวไปถามนะคะก็ได้ข้อมูลจากชุดสืบสวนว่า
คือสันนิษฐานว่าผู้ก่อเหตุต้องเป็นคนที่ใกล้ชิดกับผู้ตาย
ก็เลยลองเดินทางไปตรวจสอบนายชินกรและพ่อ

ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเนี่ยเขาก็กำลังพักกันอยู่ในบ้านนี่แหละค่ะ
ตำรวจคุมตัวนายชินกรขึ้นรถ
นำตัวไปสอบปากคำนะคะที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
พ่อของนายชินกรคนขับรถก็เดินทางไปด้วยก็คือขึ้นรถคันเดียวกันไป
เบื้องต้นเนี่ยนายชินกรยังคงให้การปฏิเสธนะคะ
บอกว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์นี้
ระหว่างที่ทีมข่าวรอฟังการแถลงผลการสอบสวนนะคะ
เห็นตำรวจนำปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกค่ะนี่ค่ะกระบอกนี้นะคะ
คือมันเป็นชนิดเดียวกันที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนะคะ
แล้วก็ยึดมาได้จากบ้านของนายชินกรด้วย
ดังนั้นก็ต้องนำปืนกระบอกนี้ไปตรวจสอบ
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของดาบตำรวจสุรเชษฐ์หรือเปล่านะคะ
ซึ่งพลตำรวจเอกสุชาติธิรัฐสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ไปสอบปากคำนายชินกรผู้ต้องสงสัยด้วยตัวเองเลยนะคะ
ทีมข่าวไปที่บ้านที่จัดงานศพของผู้เสียชีวิตค่ะ
ไปคุยกับน้องชายของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็ทีมข่าวก็ไปบอกกับน้องชายบอกว่าเนี่ยนายชินกรที่มีศักดิ์เป็นอาแท้
ตำรวจนำตัวไปสอบสวนนะ ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้อง
กับการเสียชีวิตของดาบตำรวจสุรเชษหรือเปล่า
พอทีมข่าวพูดแบบนี้นะคะ
ไม่ตอบคำถาม แต่ก็เหมือนกับทำหน้าตกใจอะค่ะ
ที่รู้ว่าตำรวจคุมตัวนายชินกรที่มีศักดิ์เป็นอาแท้ไปสอบสวน
จากนั้นเนี่ยน้องชายของดาบตำรวจสุเชษก็บอกกับทีมข่าวว่า
ตอนนี้ก็ไม่อยากจะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
แล้วก็เดินเข้าบ้านไปเพราะว่าคนที่ตำรวจนำตัวไปสอบปากคำ
ตกเป็นผู้ต้องสงสัยมันกลายเป็นญาติ
กลายเป็นคนใกล้ชิดเป็นอาแท้ของผู้เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งต่อมานะคะหลังพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสอบปากคำนายชินกรด้วยตัวเองเนี่ย
ก็ออกมาบอกว่าคดีนี้ตำรวจสืบทราบจากพยานหลักฐาน
ขออำนาจศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชอนุมัติหมายจับนายชินกรได้
ซึ่งจริงการจับกลุ่มในวันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการบุกจับนะคะ
เพราะว่านายชินกรเองเนี่ยประสานขอมอบตัวกับตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราช
หลังจากที่รู้ว่าตัวเองถูกออกหมายจับ
แล้วก็เดินทางมาที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ภาพคนขวาก็คือนายชินกรนะคะ
ก็มีคุณพ่อแล้วก็ทนายความเดินทางมาด้วย
จากการสอบสวนนานกว่าห้าชั่วโมงค่ะ
ชินกรยังคงให้การปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนลงมือก่อเหตุ
ยิงดาบตำรวจสุเชษเพราะวันเกิดเหตุ
ตัวเขาเนี่ยอยู่ที่บ้านไม่ได้เดินทางไปหาดาบตำรวจสุเชษ
แต่ทางการสืบสวนเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่า
ปักใจเชื่อคำให้การของนายชินกร
เพราะก็เป็นสิทธิ์ของนายชินกรแหละที่จะปฏิเสธหรือว่ายอมรับก็ได้

ตำรวจมีพยานหลักฐานแน่นหนาพอ
ที่จะสามารถมัดตัวเอาผิดกับนายชินกรได้
ส่วนการตรวจค้นบ้านพักของนายชินกรค่ะ
ชุดสืบสวนยึดอาวุธปืนมาได้เนี่ยสี่กระบอก
มีปืนลูกซองสองกระบอกปืนสั้นอีกสองกระบอก
ซึ่งจากการสืบสวนพบว่าปืนหนึ่งในสี่กระบอกที่ยึดมาได้เนี่ย
เป็นปืนขนาดและลูกกระสุนชนิดเดียวกัน
กับที่ดาบตำรวจสุเชษถูกยิงเสียชีวิตค่ะ
เขาก็อ้างว่าเขาไม่ได้ทำแล้วก็อยู่กับครอบครัว
แต่ว่าเจ้าที่ก็มีพยานหลักฐาน
พยานหลักฐานเราเชื่อว่าเป็นปืนที่ใช้ก่อเหตุ
แต่ว่านอกจากปืนที่ใช้ก่อเหตุแล้วก็ทาง
ตำรวจที่นครศรีธรรมราชก็สามารถยึดปืนอื่นที่

นี่นะคะจากข้อมูลของตำรวจก็คือ
ไม่ใช่เป็นแค่ผู้ต้องสงสัยแล้ว
ตกเป็นผู้ต้องหามีการออกหมายจับแล้ว
แล้วก็นายชินกรเป็นคนไปมอบตัวกับตำรวจนะคะ

คนก่อเหตุน่าจะมีมากกว่าสองคนนะคะ
แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าอีกคนนึงคือใคร
เพราะหลักฐานมันยังไม่สามารถชี้ชัดได้
ว่าใครร่วมก่อเหตุกับนายชินกร
แต่ในส่วนของนายชินกรถึงแม้ว่าจะปฏิเสธ
แต่ตำรวจบอกว่าหลักฐานค่อนข้างชัดเจน ค่อนข้างแน่นหนา ค่ะ
ทีนี้ค่ะเรื่องของการยื่นขอประกันตัวเนี่ยนะคะ

ของทางพนักงานสอบสวนสพเมืองนครศรีธรรมราช
ว่าจะให้นายชินกรได้รับการประกันตัวหรือไม่นะคะ